สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่ฉะเชิงเซามีอุบัติเหตุรถพ่วงยี่สิบสองล้อทำล้อหลังหนึ่งคู่หลุดนะครับ
แล้วก็กลิ้งไปชนร้านขายก๋วยเตี๋ยวข้างทางจนได้รับความเสียหาย
โชคดีที่แม่ค้าที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุวิ่งหนีออกมาได้ทัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีล้อหลังของรถบรรทุกคู่หนึ่งหลุดออกมา
แล้วกลิ้งตีคู่มากับรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
ก่อนที่จะพุ่งชนร้านขายก๋วยเตี๋ยวและรถเข็นตรงปากทางเข้าบางควาย
ถนนสิริโสธรตำบลหนองจอกอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก่อนที่ล้อหนึ่งจะกระเด็นตกคูน้ำข้างทาง
ส่วนอีกล้อกระเด็นไปชนเสาไฟฟ้าแล้วกลิ้งออกบนถนน

ซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวและรถเข็นได้รับความเสียหาย
แม่ค้าขายกล้วยแขกวัย หกสิบสอง ปีที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุระบุว่า

แต่ไม่ทันมองว่าล้อรถกลิ้งมาตอนไหน
รู้สึกตัวอีกทีก็ได้ยินเสียงดังสนั่น
ด้วยความตกใจจึงวิ่งหนีออกมาจากร้าน
เพราะกลัวว่าล้อรถจะกลิ้งมาหาตนเอง
ส่วนรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อจอดอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
คนขับเดินมาดูที่เกิดเหตุบอกว่า

แต่หลังจากขับขึ้นสะพานรถมีอาการเอียงและ

จึงขับรถวนกลับมาตามหาล้อที่หายไป
อีกรายเกิดอุบัติเหตุบนถนนบางนาตราด

ที่เกิดเหตุพบรถพ่วงสิบแปดล้อชนท้ายรถบรรทุก

พุ่งชนร้านค้าข้างทางและเสาไฟฟ้าหัก

คลังชายภูมิอายุ สี่สิบสอง ปีคนขับ

คอยพัดวีภรรยาที่นั่งอยู่ข้างคนขับ

กู้ภัยใช้เครื่องตัดทางช่วยเหลืออยู่นานเกือบหนึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาได้สำเร็จ

กำลังขับรถบรรทุกดินไปส่งที่กรุงเทพ

ทำให้รถเสียหลักไปชนรถที่จอดอยู่ข้างทาง

อุบัติเหตุบนถนนสายบายพาสปรานบุรีชะอำ

ในพื้นที่บ้านวังยาวตำบลวังพงอำเภอปราณบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งฮอนด้าสีขาวด้านหน้ารถพังยับเยิน

ท้ายรถมีร่องรอยถูกชนได้รับความเสียหาย
และมีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ด้วยอีกหนึ่งคัน
จากการตรวจสอบพบหญิงคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บคิ้วซ้ายแตก
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนคนขับรถเก๋งป้ายแดงทราบว่า
กำลังขับรถกลับบ้านที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี

จึงเปลี่ยนไปวิ่งเลนขวาแต่ไม่ทันระวัง
พุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างแรง

โชคดีที่มีพลเมืองดีนำถังดับเพลิงมาช่วยดับไฟได้ทันก่อนที่จะลุกไหม้ทั้งคัน
ปิดท้ายที่จังหวัดราชบุรีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถกระบะ
บนถนนสายห้วยไผ่น้ำพุตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองราชบุรี

พบรถเก๋งมิซูบิชิมิราจอยู่ในสภาพพังเสียหายทั้งคัน
ภายในรถพบนายกิติวงเปี่ยมอายุ สามสิบแปด ปี

ส่วนรถกระบะคู่กรณีอยู่ในสภาพด้านหน้าพังเสียหาย
คนขับและหญิงสาวที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บ
สอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่ากำลังมุ่งหน้าไปอำเภอสวนพึ่ง
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งที่วิ่งสวนมาเกิดเสียหลักหลุดโค้ง
พุ่งชนประสานงาอย่างจังทำให้คนขับรถเก๋งเสียชีวิตคาที่